คราวนี้มาดูรางวัลที่ไทยรัฐทีวีได้รับ

ในฐานะยอดคนดูสูงกว่า หนึ่ง ล้านคน

ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับทางไทยรัฐทีวีค่ะ

แล้วก็มีการตัดคลิปข่าวต่างเนี่ย

ด้วยยอดวิว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า วิว
ครั้งนี้มีช่องที่ได้รับรางวัล สามสิบสอง ช่องด้วยกันนะคะ

คือเพิ่มขึ้นมากกว่า
บวกขึ้นมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบปีต่อปีด้วย
ปัจจัยที่ทำให้ผู้ชมติดตามชม
หนึ่งคือเนื้อหาของรายการหรือคอนเทนต์
โดยเฉพาะรายการวาไรตี้และก็ยังมองว่าการที่แต่ละช่อง
คอนเทนต์ที่ออกอากาศไปทางหน้าจอทีวีไปแล้วเนี่ย
เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นการให้ความสำคัญ

รวมทั้งสร้างรายได้อีกด้วย
ก็คือไม่มีเวลาในช่วงของการรับชมจริง